สวัสดีค่ะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
เริ่มต้นข่าวแรกกันเลยค่ะที่เรื่องราวของนักร้องหนุ่มเอวพลิ้วอย่างฮั่นอิสริยะค่ะ
นอกจากลีลาท่าเต้นของเขาจะโดนใจแฟนแล้วนะคะ
แต่งานนี้ไม่รู้ว่าน้องสาวคนสนิทอย่างไอซ์ปรีชยาจะงอนหรือว่าจะว่ายังไงคะ
นอกจากลีลาท่าเต้นเอวพลิ้วของหนุ่มฮั่นแล้วนะคะ
หลายคนจึงอดเป็นห่วงน้องสาวคนสนิทอย่างไอซ์ปรีชยาไม่ได้
ว่าจะออกอาการน้อยใจบ้างหรือเปล่า
โดยหนุ่มฮันออกตัวแทนเลยว่าไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนค่ะ
เพราะทั้งคู่นะคะมักจะพูดคุยถึงเรื่องขอบเขตในการทำงานกันอยู่เสมอ
และจะไม่ก้าวไก่ซึ่งกันและกัน
ถึงแม้พักหลังมานี้จะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยเหมือนที่ผ่านมา
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างเดินหน้าตั้งใจทำผลงานของตัวเอง
คอนเสิร์ตของหนุ่มฮั่นและงานการแสดงของสาวไอซ์
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคที่ทำให้ความเข้าใจกันของทั้งคู่นั้นลดน้อยลงค่ะ
ถ้าเกิดเป็นเรื่องของงานเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกครับ
ก็แค่แบบเอออาจจะมีบอกกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า
วันนี้นะแบบนี้นะต้องเล่นแบบนี้นะอะไรยังไง
เราทำอยู่ตรงนี้เราก็เข้าใจครับว่าเป็นการทำงานก็เลยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยถามอะไรมาก
แต่ว่าน้องเขาน่ารักเขาก็จะบอกคืออย่างถ้าสมมุติวันนี้มีซีนแบบ love scene อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะบอกมาเลยว่าเออเนี่ยนู่นแบบวันนี้นะเล่นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย

ก็คุยครับคุยแต่ก็คุยน้อยลงเพราะว่าทำงานทำงานเยอะจริงๆครับแล้วก็ผมค่อนข้าง ยุ่งกับเรื่องของการทำคอนเสิร์ตด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีปัญหาอะไรครับก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องของการทำงานอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าอาจจะมีแบบนิดนึงคือถ้าหาเวลาได้บ้างคือแบบไม่ใช่แบบสองสามอาทิตย์อะไรเงี้ย
และในช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะคะหนุ่มฮั่นก็ใช้โอกาสนี้แหละมอบของของขวัญเนื่องในวันคล้ายวันเกิด
ส่วนสถานะของเขาทั้งคู่นะคะถ้าเกิดว่าเลื่อนจากการเป็นพี่น้องเมื่อไหร่
ฮันบอกเลยว่ามาอัปเดตให้ฟังกันอย่างแน่นอนค่ะ